สายใหม่ต้องรอดให้การช่วยเหลือคุณลุงวัยหกสิบปี
เพราะคุณลุงอาศัยอยู่ในห้องพักตามลำพัง
และที่สำคัญคุณลุงนอนอยู่บนกองขยะในห้องพักแบบนี้
ชาวบ้านแจ้งเจ้าหน้าที่แจ้งเพจสายใหม่ให้เข้ามาช่วยเหลือหน่อย
คุณคือหลายคนเห็นภาพนี้แล้วก็บอกว่าน่าเวทนา

ผู้ช่วยสอสอเขตสายไหมนะฮะนายเอกพบเหลืองประเสริฐนะฮะ
ก่อตั้งเพจสายหมายต้องรอดพร้อมกับทีมงานเนี่ย
เข้าช่วยเหลือคุณลุงบุญสืบกลิ่นพยอมอายุหกสิบเอ็ดปี

แล้วก็อาศัยนอนบนกองขยะในบ้านพักเพียงลำพังคนเดียว
โดยบ้านหลังดังกล่าวอยู่ที่ซอยผลโยธิน ห้าสิบสี่ทับหนึ่ง
แขวงคลองถนนเขตสายไหมนะครับ
เป็นห้องปูนชั้นเดียวภายในห้องนะคุณ
มีแต่ขยะนะฮะขยะเยอะมากฮะ

ส่วนคุณลุงบุญสืบก็อยู่ในห้องดังกล่าว
แล้วก็นอนอยู่บนกองขยะแบบนี้นะครับ

ตรวจหาเชื้อโควิดก่อนนะฮะ
แล้วก็ไปตรวจดูสภาพร่างกายของคุณลุงนะคุณ
มีบาดแผลน้ำหนองไหลนะฮะ
ทีมงานช่วยกันอุ้มคุณลุงบุญสืบออกมาด้านนอก

แล้วก็ช่วยกันทำความสะอาดห้องก่อนเลย

จากนั้นก็นำที่นอนนำมุ้ง

โดยผู้ช่วยสอสอเขตสายไหมบอกว่าได้รับแจ้งจากชาวบ้าน
ก็ลงพื้นที่ทันทีครับเพื่อให้การช่วยเหลือ
ก่อนหน้านี้คุณลุงบุญสืบมีอาชีพขับรถแท็กซี่หาเลี้ยงครอบครัว
ส่งลูกสาวเรียนหนังสือจนจบ
เมื่อสัปดาห์ก่อนคุณลุงหกล้มทำให้เดินไม่ได้
ชาวบ้านสงสารฮะชาวบ้านก็เอาข้าวเอาน้ำมาให้คุณลุงเพื่อประทังชีวิต
ส่วนขยะภายในห้องของคุณลุงเกิดจากสิ่งของที่เอามาให้
แต่คุณลุงบุญสืบไม่สามารถเอาออกไปทิ้งเองได้
ก็ได้แต่ทิ้งอยู่ในห้องแล้วฮะจนเต็มห้องแบบนี้นะครับ
เบื้องต้นทางเพจสายหมายต้องรอดก็ได้ช่วยกัน
จัดการเรื่องของขยะดูแลเรื่องที่พักอาศัยให้สะอาดซะก่อน
ก่อนจะมีการประสานเจ้าหน้าที่พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์เนี่ย

เพราะห้องที่คุณลุงบุญสืบอยู่ไม่มีน้ำไม่มีไฟ

จากการพูดคุยกับคุณลุงบุญสืบนะคุณลุงบอกว่ามีลูกสาวหนึ่งคน
อยากให้ทางเพจช่วยตามหาลูกสาวที่ไม่ได้พบหน้ากันมาหลายปี
ทั้งที่คุณลุงก็เป็นคนส่งเสียลูกสาวให้เรียนจนจบนะ

คุณลุงมีลูกสาวนะครับแต่ภรรยาเนี่ยเลิกไป

และคุณลุงก็บอกว่าสิ่งหนึ่งซึ่งอยากจะให้พวกเราช่วยคือให้ให้
ให้บอกลูกลุงทีว่าคุณลุงคิดถึงนะครับ
ให้ลูกสาวแวะมาเยี่ยม แกบ้างนะครับเท่านั้นคือสิ่งที่แกร้องขอ
ไม่ได้ร้องขอให้เราช่วยแกนะครับแกบอกแกคิดถึงลูก
ให้ลูกมาแวะมาดูแกบ้างเท่านั้นเองนะครับ
จริงเนี่ยลุงอยู่ไม่ได้ที่นี่ก็อยู่ไม่ได้นะครับ
เพราะว่าไฟก็ถูกตัด น้ำก็ไม่มีไฟก็ถูกตัด
ห้องน้ำก็ไม่มีนะครับซึ่งยากลำบากมาก
แล้วคุณตาพิการ เดินก็ไม่ได้
ส่วนการประสานเจ้าหน้าที่พัฒนาสังคมในพื้นที่นะครับ
วันนี้วันหยุดราชการก็เลยต้องประสานใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับ

วันนี้ก็เข้าไปเยี่ยมคุณลุงบุญสืบอีกครั้งนะฮะ
ขณะที่ทีมงานอีกชุดกำลังตามหาลูกสาว

ค่ะสงสารคุณลุงเนอะเรื่องชีวิตความเป็นอยู่สุขอนามัยด้วยนะคะ